พี่ต้นหอมเนี่ยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐของเรา
ก็คือไอตลอดแล้วก็ไม่มีแรงเลย
ซึ่งก็ทำให้ตัวเองเนี่ยนอยหนักมาก
แต่ก็เชื่อนะคะว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีขึ้นนั่นแหละ ค่ะ
ซึ่งพอพูดถึงน้องปกป้องลูกชายสามขวบของแม่ต้นหอม

อันนี้เป็นภาพเก่านะตอนนี้น้องประมาณเกือบจะขวบ
ที่ออกรายการแต่ตอนนี้หล่อเนอะหล่อมาก
หล่อมากตาแป๋วมาก น่ารักมาก

ให้ทำอะไรทำหมดร่วมมือด้วยดี

ก็ออกมาละมุนจนใจแม่ฟูไปหมดแล้วลูกเอ้ย
ยิ่งมีคนชมคนเป็นแม่นี่ก็เหมือนลอยขึ้นสวรรค์เลย
ที่สำคัญตอนนี้ค่ะมีงานติดต่อให้ปกป้องเยอะมาก
โดยเฉพาะวันแม่ในเดือนสิงหาคมนี้
พี่ต้นหอมฝากบอกว่าจ้างลูกได้แต่อย่าลืมแม่นะ
เพราะไปมาคนติดต่อปกป้อง
คู่กับป้ารัศมีแขเยอะกว่าอีกจ้า

คือเขาลืมไปแล้วเหรอว่าแม่ต้นหอมเนี่ยเป็นแม่ของปกป้อง
งงไปหมดไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะกายร่างออกมาอย่างนั้นเหมือนกัน
มันเหมือน เราก็ไม่รู้เขาได้ขนตายาวมาจากไหน

ใช่ตาเขาแป๋วแล้วก็ขนตาเขายาวมาก
ถ่ายภาพนิ่งอะเฮ้ยเออเอาอยู่เว้ย เขา
เขาก็สามารถแบบหลอกล่อได้ทำงานได้
หรือบางทีแบบลุงแขมางานลุงแขอย่างนี้

ก็อยากจะบอกว่าเราคือแม่ปกป้องค่ะ
ก็คือว่าจริงแม่ลูกคู่กันมันน่ารักมากเลยค่ะ
วงวานแม่จังเลยอะ
เอ็นดูนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือต้นหอมเขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่า
แม่ต้นหอมดีแบบนั้นดีแบบนี้จ้างหน่อยนะคะ
แต่ว่าเนื้อสิ่งอื่นใดคือน้องปกป้องน่ารักมากจริงนะคะ